เมื่อวานนี้นำเสนอน้องแก้มไปแล้วนะคะเดินแบบค่ะเดินแบบไม่ทันไร

แต่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด่าแบบรุนแรงมากคุณผู้ชมนะคะ
บอกว่าเธอเดินไม่มี inner มาเป็นนางแบบทำไมโอ้โหหนักมากจริง
บอกก่อนพื้นเพของคุณแก้มคือเขาเป็นนักร้องนะคะ

ใช่นะคะซึ่งในงานจริงแล้วนางก็ร้องเพลงด้วยนะคะตอนท้ายคือ
ซึ่งคนก็มาชมกันเพียบแล้วคนด่าเยอะ
โดยชาวเน็ตเดี๋ยวให้ดูนะคะสักเล็กน้อยค่ะเขา
เสียดายแทนแก้มต้องไปเสพสื่อเมืองนอกบ้างนะ

เป็นดารายุคนี้ค่ะโต้ตอบกลับเลยนะคะ
ซึ่งเธอตอบกับคอมเมนต์นี้แบบทันทีทันควัน
เธอก็จะรับฟังแต่การใช้คำแรงมาว่าเธอว่าปลอมเนี่ยนะคะ
มันไม่ถูกต้องแต่คนคอมเมนต์กลับเอารูปปลอม
มาใช้เป็นโปรไฟล์อีกนะคะไม่ควรมาดูถูกคนอื่นแบบนี้
และอยากให้รู้ว่าเวลาร้องเพลงเนี่ยเพลงสากล
ถ้าเธอใช้ภาษาอังกฤษอย่างเจ้าของภาษาได้
ก็ไม่เถียงหรอกนะทุกวันนี้ก็ทำอย่างเต็มที่
เธอบอกว่าห้ามลบนะคะไม่ใช่ติไม่ได้

ซึ่งดิฉันว่าก็คือบางทีมันก็บูลลี่นั่นแหละคุณผู้ชม

แต่พูดในเรื่องที่เราจะสามารถนำไปปรับปรุง
แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นอย่างนี้โอเคนะ

แต่ถ้าคุณจะแบบมาขยี้เม้นด่าติติงในส่วนนั้นของเขาไม่ดี

ดิฉันว่าอยู่บ้านเฉยดีกว่านะคะ

มาเลยค่ะ ปลอมไม่ใช่แซวเล่น